มีปัญหากับทางนักข่าวเนี่ยมีหลายกระแส
บอกว่าทำร้ายร่างกายคือผู้ชายไปทำร้ายร่างกายด้วย
ซึ่งตรงนี้เราต้องฟังความจริงจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จะดีกว่า
ซึ่งวันนี้นะครับเราได้คุยกับน้องนักข่าวก็คือน้องเพลง
แล้วก็ป้าดาแฟนบอลการท่าเรือที่เข้าไปช่วยน้องเพลง

เอาติดตามข่าวสารมาพอสมควร

ตรงนั้นป้าดายืนอยู่ตรงไหนของของจุดที่เกิดเหตุ

อยู่ตอนช่วงระหว่างที่ห้องพักของท่านกรรมการนะคะ

แล้วพอดีก็เหตุการณ์มันก็จบไปแล้ว

มีเสียงโต้โต้แย้งกันอยู่สองสองคนอะ

ไม่แน่ใจน้องผู้หญิงด่าถึงทีมของของฝั่งท่าเรือนะคะว่า
มันไม่น่าจะเหมาะมั้งคะถ้าพูดออกทีวี ป้าว่า เอาเอา เอาที่
เอาที่พอจะพูดได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็อยู่ในสาย
เดี๋ยวน้องก็จะชี้แจงด้วย ก็เลยถามว่าอ่า

ทีม จุดอะไรอย่างนี้ค่ะ อ๋อ

ป้ายืนอยู่ค่ะแล้วพอสักพักหนึ่งก็

ป้าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยน้องเนี่ยจะอยู่กับกาดของทางฝั่งผู้ซ้ออยู่
ป้าดาก็เลยเดินไปบอกไม่เป็นไรป้าดูแลแฟนบอลอยู่แล้ว
เดี๋ยวป้า เอาน้องออก ไปก็ ถามว่าน้องคะ อ่า ครับ อืม
น้องเชียร์ทีมไหนอยู่คะถามน้องอย่างเงี้ย
ทำไมคุยอะไรกันอะรายการไม่ดีนะลูก
ไปด่ากันทำไมป้าช่วงระหว่างกอดคอน้องออกมาเนี่ย
ตอนแรกจะเอาน้องเข้าไปอยู่ในรถถ่ายทอดของไทยรัฐทีวี
น้องบอกว่ารถหนูจอดอยู่ตรงนู้นค่ะกระบะสีแดง
น้องก็ยังพูดออกมาอีกว่าทีมทีมเนี่ยมีแฟนบอลปากจุดจุดอย่างนี้
เขาก็เลยป้าหนูขอโทษนะคะป้าป้าหนูขอโทษจริงป้าหนูขอโทษ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องก็น่าจะผ่อนคลายอารมณ์ลงมาแล้ว
ถึงได้เอ่ยคำขอโทษกับป้าดามาวันนั้น
ครับก็เลยส่งกลับเรียบร้อย
ส่งขึ้นรถเลยค่ะบอกน้องคะขึ้นรถเลยค่ะขึ้นรถเลยนะคะ
ไปเลยค่ะรีบไปเลยค่ะแล้วก็ขึ้นด่วนไปทางนี้เลยนะคะ
ก็ยังไปเจอน้องผู้ชายสามคนที่อยู่ที่รถสีแดงอะค่ะ

โอเคคราวนี้ของของคุณประดาจบตรงนี้ไป
ย้อนกลับไปถามนะครับทางน้องเพลงก่อน

ก่อนที่ป้าดาจะได้ยินเสียงทะเลาะกันของน้องเพลงกับแฟนฟุตซอลท่าเรือ
ผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยคือมันเกิดเนื้อหาอะไรตรงนั้นครับ
ค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่
ทางเจ้าหน้าที่ค่ะกำลังพา กรรมการออกมาจากห้องพักแล้วก็ส่งขึ้นรถ

แล้วก็ก็คือทำหน้าที่ตามปกติค่ะมีการถ่ายคลิปตอนที่ช่วงที่เขาเดินออกมาจากห้องกันแล้วก็กดปิดคลิปไป

ก็คือระหว่างนั้นก็มีแฟนบอลแบบตะโกนต่อว่ากรรมการแบบมีหยาบบ้างอะไรบ้างก็มีทุบรถ ตำรวจด้วย อืม
ก็คือเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะก็คือพอถ่ายคลิปเสร็จหันกลับมาเตรียมตัวจะกลับบริษัทกันแล้ว

มีผู้ชายคนนึงท่าทางแบบดูเขาดูสูงอายุอะค่ะแล้วก็ใส่แว่น

เดินมาด้านหลังแล้วก็ถ่ายรูปหนูไว้ ครับ
แล้วเขาก็เดินหลบออกไป หนูก็เลยเดินกลับไปหาพี่ในทีมของหนูอีกสองคนที่รออยู่ว่าเออพี่กลับกัน

แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงแล้วรูปร่างทุ่มท้วมหน่อยค่ะเดินมาบอกว่า

อืมแล้วเราตอบเขาไว้ว่าไงฮะ
หนูก็ตอบกลับเขาไปว่าหนูก็ไม่รู้เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่หน้าที่หนูที่หนูจะต้องเขียนข่าว

แล้วสุดท้ายมันมีการทะเลาะเบาะแว้งด้วยถ้อยคำที่มันเป็นมีปากมีเสียงกันยังไงครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาถามย้ำแบบนี้หนูสองรอบหนูก็ตอบเขาไปแบบเดิม

แล้วไอ้ประโยคที่ว่าที่บอกว่าแฟนบอลเป็นแบบนี้แหละถึงไม่ได้แชมป์เนี่ยเราได้พูดหรือเปล่าครับ
พูดค่ะกล้ายอมรับตรงนี้เลยว่าพูด
เพราะว่าคืออารมณ์ของเราอาจจะโดนคุณพี่คนนั้นท่านนั้นอาจจะพูดไม่สุภาพมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไงครับ

ค่ะ คือเขาพูดเป็นเป็นคำพูดที่แบบค่อนข้างรุนแรงค่ะเป็นแบบคุกคามทางเพศเลยอะค่ะ อ่าโอเคอ่าใน
วันนี้ที่พอเข้าใจเพราะว่าแฟนทางโทรทัศน์ต้องการเข้าใจแบบนี้แหละแต่ว่ามันไม่สามารถพูดออกอากาศได้

อันนี้คือที่มาที่ไปก็คือก็โตเถียงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือป้าดาที่อยู่ในสายตอนนี้ด้วยก็เลยเข้าไปช่วยหนูถูกไหม

แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมไหมครับตอนที่ประดาเดินไปส่ง
ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะกระโดดมาจากด้านหลังเขาคิดว่าเขาน่าจะแค่ได้ยินคำพูดที่หนูด่าย้อนกับผู้ชายคนนั้นไป

กระโดดมาจากด้านหลังแล้วก็ยื่นมือมากระชากหัวเลยค่ะ
ตรงนี้คือเรายืนยันว่าเราโดนทำร้ายถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะยืนยันค่ะว่าโดนทำร้ายแน่นอน
ก็คือแค่แค่กระชากศีรษะคือในภาพในโทรทัศน์ตอนนี้มีภาพประดากอดหนูอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งหันหลังอยู่ ก็คือในภาพก็น่าจะเป็นผู้หญิงท่านนั้นถูกไหมครับที่ที่
ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นผู้หญิงอีกคนนึง
เป็นผู้หญิงอีกคนนึงผมยาวประมาณปะบ่าค่ะใส่เสื้อยืดเหมือนจะเป็นเสื้อยืดไหมพรมอะค่ะ อ๋อ

นั้นอยู่ในลูก อืมโอเคครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยล่าสุดตามข่าวเห็นที่ติดตามกันมาคือตัวของหนูเอง คืออยากจะแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
แจ้งค่ะแจ้งแน่นอนเพราะว่า นอกจากคำพูดในสนามแล้วเนี่ย ยังมีการเอารูปภาพณจุดนั้นเนี่ยที่ลุงคนนั้นเป็นคนถ่ายเนี่ย ไปลงแฟนเพจของแฟนคลับท่าเรือแล้วก็มีการต่อว่าที่รุนแรงและผู้ชายคนที่พูดน่ะ เขาก็เอาโพสต์เนี่ยแชร์แล้วก็ใส่แคปชั่นด้วยประโยคที่เครับ ครับ อืมขาพูดกับหนูในตอนนั้น ตามเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ครับ ครับ อะโอเคอันนี้ของหนูหยุดตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะครับกลับมาถามทาง
ดานิดหนึ่งนะครับในฐานะที่ป้าดาได้ดูแลน้องด้วยนะครับทั้งสองท่านได้ฟังกันก็คงต้องขอบคุณกันแหละเพราะว่าเหตุการณ์มันจบตรงที่ว่าป้าดาเข้าไปดูแล
ตรงนี้ครับ ป้าดาครับอยากจะพูดอะไรกับน้องครับสำหรับวินาทีที่มันเกิดขึ้นกับการโต้เถียงกันที่เราเข้าไปช่วยเหลือได้ทัน

ตอนตอน ที่เราเข้าเข้าเข้าไปช่วยนะครับคือเหตุการณ์มันก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือ ถามถามถามทั้งสองท่านนะครับคือคือคิดว่าเรื่องของเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมัน คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์ ในเกมนะครับซึ่งซึ่งทั้งสองฝ่ายก็น่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่ามันมีการโต้เถียงกันในในส่วนของตัวป้าดาเองที่ที่เข้าไปช่วยตรฟังอยู่ค่ะ ค่ะ ครับค่ะงจุดนี้นะครับคือเรามอง
เห็นว่าเหตุการณ์มันจะต้องรุนแรงขึ้นใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าไปห้ามปราม ที่ที่เข้าไปไปดูแลน้องอะค่ะเห็นว่าน้องเป็นผู้หญิงไงคะแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าน้องเป็นเป็นสื่อครับ ผู้สื่อข่าว
แล้วก็คิดว่าเป็นคงเป็นแฟนบอลของอีกทีม หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าถึงได้ถามน้องว่าน้องมาเชียร์ทีมไหนคะน้องเชียร์ทีมไหนเลยแต่น้องก็ไม่ได้ตอบไง อ๋อครับ
ครับ แต่ป้าก็ขอขอบคุณนิดนึงว่ายังยินดีที่ว่าน้องยังกล้าออกมายอมรับว่าน้องพูดจริงว่าจริง ตอนป้ากอดคอน้องออกไปป้าก็อยากขอให้มันจบตรงนี้ค่ะ เพราะ ว่า เอ่อการที่ถ้าน้องไม่ด่าทีมทีมเขาไปเนี่ยเขาก็คงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าน่า จะ มันจบอืมครับ อืม อืมอ๋อ ครับไปแล้วอะค่ะ

เข้าไปช่วยตรงนี้นะครับที่มันเกิดจากที่น้องไปพูดพาดพิงสโมสรตรงนี้น้องอยากจะสื่อสารอะไรกับแฟนฟุตซอลท่าเรือแล้วก็ตัวของประดาที่ช่วยน้องด้วยครับ ก็ฝากขอโทษแฟนๆท่าเรือทุกคนนะคะที่อาจจะไม่พอใจในคำพูด แล้วก็อยากจะฝากถึงแฟนบอลของทุกทีมเลยว่า ถ้าทีมของคุณยังมีคนประเภทนี้อยู่ มันก็ทีมมันก็คงไม่ได้ดีขึ้นไปมากกว่านี้หรอกเพราะว่าเสียงเชียร์ของคุณนะมันก็ไม่สามารถสร้างความกดดันให้เขาและให้ครับ ทีม
อื่นที่เข้ามาเล่นกับทีมคุณได้แล้วอะเขาอาจจะเขาจะมองว่าทีมคุณแบบติดลบอะ
แบบภาพมันแย่ไปแล้วอะใครก็ไม่กลัวแล้วอะ อ่าแต่ว่าในส่วนรวมที่เราพูดผิดไปก็ขอโทษเขานะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษ ครับอ่าโอเคก็ถือว่า เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วกัน นะครับ เอาละ ครับ
ด้วยเวลาสั้นแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวก็คงจะจัดการกันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่แน่นอนนะครับสิ่งดีที่แฟนบอลท่าเรือได้เข้าไปช่วยน้องนะครับ
ก็แน่นอนต้องจดจำว่าเป็นภาพที่ดี สำหรับแฟนบอลท่าเรือ ถูกต้องนะครับ คือ มันก็มีสองด้านนะนะ เอาละ
ในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คือเรื่องนี้เดี๋ยวเรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั้งสองมุมเลยล่ะ
เรื่องของแฟนบอลที่เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นมีทั้งมุมที่ไม่ดี
แล้วก็มีมุมที่ดีเราก็มีให้เห็นขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนมันมีต้นสายปลายเหตุ
วันนี้เราได้รู้แล้วนะ ได้รู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดฟังตามเนี่ยผมว่าจะเข้าใจ ครับ
นะครับว่าที่ป้าดาเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น
นะครับแต่ว่าก่อนที่น้องโดนอะไรมาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของทางกฎหมายจะเป็นอย่างไร